ราวของการประกาศรายชื่อนักเตะทีมชาติไทยในชุดเอเชียนคัพ
ซึ่งรายวัชก็มีนโยบายนะครับว่าจะประกาศรายชื่อ สามสิบ คนเบื้องต้นในวันศุกร์นี้
ก่อนที่จะตัดตัวให้เหลือ ยี่สิบสาม คนครับ เป็นงานที่ต้องซ้อมแบบละเอียดแล้วก็ทำงานแบบเป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้น
หลังจากที่มีบทเรียนจากศึกอาเซียนคลับมาแล้วนะครับแต่แน่นอนครับ
หลังจากที่วางแผนกันมาระยะยาวก็คงจะสำริดผลกันในรายการนี้
ซึ่งเป็นรายการที่คาดหวังว่าจะต้องทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับสำหรับรายวัช
มกราคมถึงหนึ่งกุมภาพันธ์ปีหน้าที่สหรัฐอาหรับอิมิเรตสำหรับศึกเอเชียนคัพ
เขาก็บอกนะครับว่าภายในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ก็จะมีการประกาศรายชื่อออกมานะครับ
ซึ่งผู้เล่นบางส่วนจากชุดอาเซียนคลับเนี่ยก็จะต้องหลุดจากทีมชุดนี้แน่
เพราะว่าจะต้องมีสี่ผู้เล่นหลักนะครับที่ค้าแข้งในต่างแดนรวมอยู่ด้วย
เบื้องต้นเนี่ยคาดการณ์นะครับว่าจะประกาศก่อน สามสิบ คนแล้วก็ตัดให้เหลือ ยี่สิบสาม คนต่อไป
เราลองมาวิเคราะห์กันหน่อยนะครับว่าการเข้ามาของสี่ผู้เล่น ทั้งเจอุ้มมุ้ยตองเนี่ยนะครับ
ที่เห็นบนหน้าจอเนี่ยจะทำให้ผู้เล่นบางส่วนที่ต้องขาดหายไปเนี่ยเป็นใครกันบ้าง
ซึ่งการเข้ามาของกวินนะครับถ้าเกิดว่าไม่เจ็บแล้วก็ฟิตสมบูรณ์เนี่ยเขายึดมือหนึ่งแน่
แล้วก็ทำให้ชัดชัยบุตรพรม ประตูตัวหลักของชุดอาเซียนคลับเนี่ยหลุดเป็นสำรอง
นท์อนุอินเนี่ยจะอยู่ตรงนั้นไหมนะครับจะมีโอกาสต่อหรือเปล่า
เพราะประตูเนี่ยสามคนก็ถือว่าเต็มโคต้าอยู่แล้วต่อด้วยธีรทรบุญมาทันนะครับ
ตำแหน่งแบ็คซ้ายก็เป็นทางเลือกของรายวัชนะครับว่าถ้าอุ้มเนี่ยมาเนี่ยก็เล่นได้หลายตำแหน่ง
ซ้ายก็ได้ปีกซ้ายก็ได้หรือว่ากองกลางตัวรับก็ได้นะครับที่เล่นบอลแบบเป็นตัวฟรี
ซึ่งรายวัชก็เคยใช้อยู่แล้วตำแหน่งแบ็คซ้ายถ้าเกิดว่าอุ้มเล่นตำแหน่งนี้
กรกฎก็จะเป็นสำรองถ้าเกิดมาเล่นตรงกลางตัวรับเนี่ย
ในการเล่นทั้งเกมลุกแล้วก็เกมรับนะครับ ส่วนการเข้ามาของชนะทิพย์สงกระสิน
มันปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการเข้ามาของเจนั้นตำแหน่งกองกลางตัวลุกเนี่ย

แต่ว่าสารวัตรเดชมิตรก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในอาเซียนคลับเหมือนกัน
จะปรับตำแหน่งการเล่นอย่างไร
จะเล่นกลางรับสองคนแล้วก็กลางลุกหนึ่งคน
หรือว่าจะเล่นกลางรับหนึ่งคนแล้วกลางลุกสองคน

ตรงนี้ก็เป็นโจทย์ที่รายวัชนั้นมีเวลาไม่มากนะครับ
ในการฝึกซ้อมแล้วก็หาเกมอุ่นเครื่องเพื่อหาความลงตัวต่อครับ
ปิดท้ายที่กองหน้าครับ
ปกติก็เล่นหน้าตัวเดียวนะครับในยุคของรายวัชแล้วก็มีการใส่หน้าสองบ้างนะครับในบางสถานการณ์
แต่ว่าการมาของธีรสินแดงดาก็ถือว่าทัวร์ฟอร์มเป็นซุปเปอร์ซับนะครับ
ในศึกเจลีกกับซานเฟชเช่ได้ดี
แล้วก็มีไอศักดายสอนที่ฟอร์มค่อนข้างฮอตในอาเซียนคลับ
แม้ว่าจะพลาดจุดโทษไปก็ตามแต่แน่นอนครับฟอร์มขนาดนี้ไปเอเชียนคัพก็เป็นความหวังในการทำประตูอยู่แล้ว
รวมถึงดาวรุ่งอย่างสุประชัยใจเด็ดก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ทำผลงานได้ดี
โดยเฉพาะการเล่นริมเส้นหรือว่าจะมาเล่นกองหน้าตัวเป้าก็ได้
ถ้าจะปรับมาเล่นหน้าสองก็มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ต้องดูว่าการตัดตัวจะ
มีความชัดเจนมากน้อยแค่ไหนหลังจากที่ประกาศรายชื่อสามสิบคนเบื้องต้นนะครับ
แต่เราต้องดูก่อนว่า สามสิบ คนที่ประกาศมาเนี่ยจะมีชุดอาเซียนคัพเนี่ยหลุดไปก่อนหรือเปล่านะครับ